มีผู้หญิงคนนึงมาร้องบอกว่าช่วยด้วยไม่ไหวแล้ว
มีผู้ชายคนนึงคือเธอก็ยอมรับว่าเคยคุยสนิทสนมกันด้วยแหละ
แต่ว่าเธอก็ไม่ได้คบหาลึกซึ้งเป็นแฟนอะไรขนาดนั้น

ก็พยายามตามตื้อเธอก็ปฏิเสธปฏิเสธ
พอฝ่ายชายเริ่มรู้สึกว่าฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย เผาบ้านเธอตามส่องประตูบ้านทุกวัน
พังประตูบ้านเธอนี่ล่าสุดจะลักพาตัวด้วย
แต่พลเมืองดีเขามาช่วยไว้ทันเลยขโมยรถเธอหนีไป

นี่น่ากลัวมากนะคะเดี๋ยวพังบ้าน อุ้ยเละเทะอย่างนี้เลยอะ
อะไรขนาดนั้นนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกรักมากอีกแล้วเหรอ
นี่คนรักมากเขาทำกันแบบนี้จริงเหรอ
จะยังไงเราจะอยู่ยังไงอย่างนี้
ก็นั่นน่ะสิคะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เขาส่งข้อความส่งรูปมาร้องเรียนบอกช่วยด้วย
ถูกผู้ชายคนหนึ่งเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างทำโครงเหล็กหลังคาเนี่ยตามตื้อ
แต่เธอไม่เล่นด้วยแล้วก็เลยถูกคุกคามถูกรังความ
ล่าสุดโดนเผาบ้านทำลายข้าวของจะบุกมาฉุดเธอขึ้นรถ
ดีที่มีคนช่วยไว้ทันแล้วก็เลยกลายเป็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยขโมยรถกระบะเธอออกไปแทน
เราก็เลยส่ง คุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปเลยนะคะที่ตำบลเชียงยืน
ก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนี้ค่ะผู้เสียหายเธออายุสามสิบหกปี
เธอก็พาบอกบอมบอมมาดูนี่พี่พาไปดู ดูบ้านพี่นะ
คือบ้านพี่เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงประตูหน้าเป็นประตูกระจก
เป็นรูโหวเบอร์เลอร์เบอร์เทอร์เลยเพราะมันทุบกระจกพี่แตกหมดเลยอะ
หลังบ้านนี่บอมมาดูหน้าบ้านกระจกแตกเป็นรูโหวบอมไปดูหลังบ้านพี่พาไปดู
เห็นดำนี่ไหม เห็นรอยนี่ไหมไฟไหม้เนี่ย มันเผาบ้านพี่
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนตอนตีหนึ่งนะ
เธอเล่าบอกว่าเธอมีแฟนแล้วแต่แฟนทำงานต่างประเทศ
บ้านหลังนี้อยู่กันสามคนมีแม่มีพี่ชายแล้วก็ตัวเธอ
คนก่อเหตุชื่อออฟเธอเพิ่งรู้จักได้เมื่อประมาณสักสี่ถึงห้าเดือนก่อน
เพราะเป็นช่างทำหลังคาที่มาสร้างบ้านให้
ก็ได้พูดคุยก็ยอมรับแหละว่าพูดคุยสนิทสนมกับออฟแหละ
เพราะว่าต้องประสานซื้อของมาทำหลังคาบ้านใช่ไหม
แล้วเหมือนออฟจะแอบชอบเธอชอบทักไลน์มาหาบ่อย
พอผ่านไปสักสามเดือนสี่เดือนอยู่ออฟมาหึงเธอเฉยเลย
แล้วเธอก็มารู้ทีหลังว่าออฟอะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้าหนักมาก
เธอเลยตีตัวออกห่างทันทีเลยบล็อกเบอร์บล็อกไลน์บล็อกทุกช่องทางไม่อยากติดต่ออีก
เท่านั้นแหละออฟก็ร้อนรนทนไม่ได้
เดียวไหมแอบพาใครมานอนด้วยหรือเปล่าบางวันเคาะกระจกเรียกเลยบอกออกมาคุยกันเดี๋ยว
เก่าอยู่เนาะขอกันดีๆแล้วบ่ได้แม่นบ่
ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะทุ่มครึ่งออฟกลับมาที่บ้าน

ออกมาคุยกันออกมาคุยกันเธอไม่กล้าออกมา
ก็เลยให้พี่ชายออกมาคุยแทนออฟตะโกนบอก
ประตูกระจกบ้านจนแตกละเอียดเลยแล้วก็เดินดุ่มดุ่มเข้าไปในบ้านเธออะ
หยิบเอากุญแจรถแล้วก็พยายามจะฉุดกระชากเธอให้ขึ้นรถไปด้วย
ทีนี้เพื่อนบ้านได้ยินเสียงก็เลยรีบมาช่วยจนทันนะคะออฟก็เลยเอากุญแจรถเนี่ย
ขับรถกระบะฟอร์ดสีแดงสี่ประตูของเธอทะเบียนขอไข่สรศรี
แปดหนึ่งหกสี่นครสวรรค์หนีไปเลย นี่คือค้อนที่ใช้ก่อเหตุพี่อุ๋ยดูค้อนดิ
โอ้โห น่ากลัวมากอะ แล้วก็ขับรถของผู้เสียหายหนีไปเลยนะคะ
แล้วก็ขู่ฆ่าด้วยก่อนที่จะออกไปเนี่ยขับกระบะคันนี้หนีไปขโมยของเขา
เรื่องคือไม่ปลอดภัยเพราะว่าแกขู่ด้วยว่าจะกลับมา
ฆ่าทุกคน เขาพูดอย่างนี้ค่ะ จะเอาปืนมาฆ่าทุกคนให้ตายหมด
ถ้าจับตัวไม่ได้ก็จะไม่รู้จะอยู่ยังไงค่ะ อยากให้เจ้าหน้าที่
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตาม ทำงานให้เร็วกว่านี้หน่อยค่ะ
ผู้กำกับสพเชียงยืนพร้อมกับฝ่ายปกครองลงพื้นที่มาตรวจสอบเลยนะคะ
แล้วก็บอกแล้วว่ามีการสั่งการเจ้าหน้าที่ให้เร่งติดตามตัวในออฟให้ได้เร็วที่สุด
แล้วก็จะให้สายตรวจเนี่ยมาคอยตรวจสอบบ้านเป็นระยะระยะด้วย ซึ่งนายออฟเนี่ยเคยถูก
ผู้เสียหายคือผู้หญิงคนนี้แจ้งความไปครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีการประนีประนอมกันแต่ครั้งนี้ตำรวจบอกว่าจะแจ้งข้อหาบุกรุก
ทำร้ายร่างกายข่มขู่แล้วก็ลักทรัพย์ด้วยแต่เบื้องต้นตรวจสอบไปแล้วเนี่ย
ไม่พบว่าออฟมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาก่อนนะคะ เราได้คุยกับเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าเธอนี่แหละเป็นคนแจ้งข้อมูลให้นักข่าว
แล้วก็เป็นคนที่ขายที่ให้ผู้เสียหายไปสร้างบ้านด้วย และเป็นคนให้หลานอะ
หาช่างก็คือในออฟเนี่ยมาให้กับผู้เสียหายด้วย
เธอบอกเอาจริงนะตอนทำให้ไม่ว่าจะขายที่หรืออะไรก็หวังดีอะเนาะ
เออเห็นเขาอยากมีที่อยากสร้างบ้านแล้วก็รู้จักใครเราก็หามาให้
กะว่า one stop service เลย เออแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าออฟมันจะมาทรงนี้อะ
ถามว่าตอนนี้รู้ว่าออฟอยู่ไหนไหมไม่รู้แต่ก็อยากให้เจ้าหน้าที่อะ
ตามจับตัวออฟให้ได้โดยเร็วเพราะพฤติกรรมน่ากลัวมาก
ชาวบ้านทุกคนเขาก็กลัวกัน ได้คุยกับพลเมืองดีที่ช่วยผู้เสียหาย
เป็นเพื่อนบ้านครับนี่คือคุณสารวุฒิหรือคุณหนุ่มนะ
บอกผมได้ยินเสียงตะโกนโวยวายร้องลั่นเลยพี่ผมเลยเดินออกมาดู
พอเห็นปุ๊บอะผมวิ่งเข้าไปช่วยเลยก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงกับอ๊อฟ
แล้วก็ชกต่อยกันอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะ
ผมก็ วิ่งเข้าไป ล็อกคอออกมา แล้วก็มีได้
ตีกันอยู่นิดนึงครับแต่เมื่อคืนถ้าไม่มีผมก็ผู้หญิงนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้ว
จะเป็นศพหรือเปล่าไม่รู้ล่ะครับ

ข้างเหมือนคนติดยามากขึ้นรถได้แล้วมันก็ขับไปครับ

ตอนแรกมันก็บอกว่ามันจะมาเผามันก็มาเผาจริงรอบแรกครับ
รอบสองมันบอกว่ามันจะมาก็มาจริงจริงรอบสามนี่
นี่ไงคือขู่กี่รอบมาทุกรอบแล้วทำจริงหมดเลย
แล้วครั้งสุดท้ายที่ขู่ไว้ค่ะพี่อุ๋ยบอกว่า

ทีมข่าวเราไปบ้านในออฟด้วยนะก็ได้เจอกับแม่ของออฟ
แม่บอกลูกแม่ไม่กลับบ้านมาสองสามวันแล้วอะไม่รู้ไปไหนเหมือนกัน
วันนี้มีตำรวจมาหาที่บ้านแต่ก็ไม่เจอ
แม่เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ยว่าลูกแม่ไปก่อเหตุแบบนี้ไว้
คือที่ผ่านมาเอาเท่าที่แม่รู้แล้วกันนะ
แม่รู้มาว่าออฟกับผู้หญิงผู้เสียหายเขาคบกัน
คบกันมานานแล้วก็อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว
ซึ่งรถที่ออฟเอาไปที่ผู้เสียหายบอกว่า
ทุบกระจกรถแล้วก็ขโมยรถกระบะคันสีแดงไปเมื่อกี้
คือเขาซื้อด้วยกันนะ
ไม่ใช่เป็นรถของฝ่ายหญิงคนเดียวอันนี้แม่ออฟบอกนะ

เพราะว่าฝ่ายหญิงบอกว่าออฟยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็คงมีบ้างตามภาษาวัยรุ่น

แต่ถ้าถามแม่ตอนนี้แม่อยากให้ออฟมอบตัว

เพราะว่าลูกแม่เป็นคนขี้ขลาด

ทั้งทุบกระจกบ้านทั้งเผาบ้านเขาไปแล้วด้วยนะ

แม่พูดประโยคนี้แม่แรงเหมือนกันนะ
แม่บอกว่าถ้ารู้ว่าลูกแม่โตมาจะสร้างเรื่องแบบนี้
แม่เอาขี้เท่ายัดปากแต่เด็กแล้ว

อ่าข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันนะ